ที่จังหวัดชนบุรีนะคะเราตามกันต่อ

ล่าสุดเป็นศพที่ยี่สิบสองแล้วค่ะ

ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบตอนแรกเนี่ยมันเป็นคลิปออกมาที่เธอโดนไฟคลอก

ไฟยัง ติดร่างอยู่เลยใช่ ไหมฮะ ร่างกายเนี่ยเออท่วมทั้งตัวเลย
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
โดนไฟคลอกเนี่ยเผาทำลายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย

และสุดท้ายกลายเป็นศพที่ยี่สิบสองที่เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามสิบนาทีค่ะ

โอ้หน้าตา สะสวยสดชื่น ครับ ทรมาน ค่ะเนี่ยทรมานนะ
ผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายยี่สิบสองของเหตุการณ์
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณปลาอายุสามสิบปี
ชื่อจริงก็คือนางสาวลัดดาวันเกรดกรนะคะ
คือล่าสุดเรามีโอกาสไปคุยกับคุณพ่อของเธอ

แล้วบอกว่าคืนวันเกิดเหตุลูกสาวพร้อมกับเพื่อนรวมสิบสามคน
ไปร่วมฉลองวันเกิดเพื่อนอีกคนหนึ่งในผับดังกล่าวนั่นแหละค่ะ
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ามาประสบเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนั้นลูกสาวพยายามวิ่งหนีตายออกมาในสภาพที่
ไฟลุกทั่วตัวอาการสาหัสถูกไฟคลอก
ไหม้ลึกสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนัง
แล้วก็ผิวหนังเนี่ยเสียหายถึงไหนคะ
ถึงชั้นไขมันชั้นลึกเลยนะ
พยายามรักษาอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางแล้วนะคะ

สุดท้ายน้องปลาเสียชีวิตค่ะ

ที่ไป happy birthday วันเกิดกันในเมาเท่นบีผับนะคะ

น้องปลาเพิ่มอีกหนึ่งกลายเป็นรายที่สี่แล้วนะคะ
ทีนี้ที่ผ่านมาทางครอบครัวได้รับเงินเยียวยา

ทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มดำเนินการเรียกร้องสิทธิ์

ยังมีลูกสองคนที่ต้องเลี้ยงก็คือ
ลูกชายวัยสิบสองแล้วก็ลูกสาววัยหกขวบ
กลายเป็นว่าน้องทั้งสองคนกำพลาแม่นะคะ

คุณผู้ชมนะครับว่าเวลาพูดถึงว่า
ไฟไหม้กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ย ครับ
คือคุณผู้ชมครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ครับนะคะก็รักษามาได้สักประมาณยี่สิบสามวัน